คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์วันยังหวานอยู่กันหน่อยนะคะ

มีเด็กคนหนึ่งอดีตเขาเคยเป็นเด็กแว้น
แล้วปรากฏว่าเขามาสอบในสิบตำรวจติด
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นตำรวจอย่างภาคภูมิใจ
แล้วไปโพสต์เรื่องราวเขาบอกว่า
คือแคปชั่นจากเด็กแว้นที่เคยมีแต่คนด่า
กลับกลายเป็นสิบตำรวจตรีที่มีคนนับหน้าถือตา
เห็นไหมซ้ายมือคืออดีตเด็กแว้น
ขวามือ คือตอนนี้ เป็นสิบตำรวจตรีแล้วนะจ๊ะ โอ้โ ฮ

แต่สิ่งที่ชาวเน็ตบอกว่ามันไม่น่ารักเอาซะเลยเนี่ย

จากเด็กแว้นที่มีแต่คนเคยด่า
กลับกลายเป็นสิบตำรวจตรีที่คนนับหน้าถือตา

คุณค่ะเม้นหนึ่งบอกว่า

ต้องเข้าใจแล้วก็ละเว้น

คำตอบก็คือตอบกลับบอกว่า
ผมไม่เคยคิดจะจับเขาอยู่แล้ว

นี่ไงนี่ไงเป็นประเด็นเลยคุณผู้ชม

ดราม่าบังเกิดในบัตรดน

คุณบอกว่าคุณจะละเว้นไม่จับเด็กแว้น

การกระทำของสิบตำรวจตรีคนนี้นะคะ
ถือว่าลักษณะพฤติกรรมพฤติการแบบนี้
ไม่ส่งผลดีต่อองค์กรตำรวจ
คือเอาจริงนะยอมรับตรงว่าองค์กรตำรวจเนี่ย
ก็ภาพลักษณ์อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่อยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นแล้วรองผู้การจังหวัดบึงการบอกว่า
เบื้องต้นได้สั่งการให้ทำรายงาน
แล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พร้อมกับย้ำนะคะนโยบายของตำรวจก็คือ
จับกลุ่มเด็กแว้นที่ไปก่อความรำคาญ

ไม่มีการละเว้นอย่างแน่นอนค่ะ
เป็นเจ้าที่ตำรวจใหม่แล้วก็คงจะรู้เท่าไม่ถึงการนะครับก็เลยหลงผิดไปบ้างนะครับนะครับผิดหลงนะครับเพราะในในใน คิดว่าตัวเองอาจจะ เป็นสิทธิ์ที่คุยได้นะครับ อืม เอาจริงนะอยากคุย แค่อยากคุยว่าเฮ้ยเป็นตำรวจแล้วโอ้ย อะไรอย่างเงี้ยคือ แบบอยากอวดไง ประมาณนั้นอะเออ ค่ะ เออเออเออ เออ
ย้ำอีกสักรอบหนึ่งผู้ชายคนนี้
ชื่อว่าสิบตำรวจตรีอภิวัฒน์ประกอบดี
เป็นตำรวจชั้นประทวนนะคะ
ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ขอโทษสังคมบอกว่า

หงายการ์ดเลยค่ะคุณรู้เท่าไม่ถึงการ
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะทำให้ภาพลักษณ์ของตำรวจเสียหาย

มันจะมีผลกระทบผลทางลบกับสังคม
เพราะฉะนั้นตัวเขาเองก็เลยบอกว่า
ฝากไปถึงกลุ่มเด็กแว้นว่าอย่าเป็นเด็กแว้นเลยนะคะ
เนื่องจากว่าไอ้สิ่งที่คุณทำเหล่านี้มันเดือดร้อนกับสังคม
กลับตัวกลับใจซะเถอะมาศึกษามาเล่าเรียน
เพื่อประกอบอาชีพสุจริตแล้วช่วยกันพัฒนาประเทศ
ให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ถ้าไปเม้นต์อย่างนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
คือต้องอธิบายแบบนี้ก่อนว่าถ้าคุณเป็นเยาวชน
เป็นวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ธรรมดา คุณคือเยาวชนและวัยรุ่น ครับอืม
แต่ถ้าคุณคือเยาวชนและวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์ปวดเมือง
ส่งเสียงดังยามกลางคืนแข่งขันกันผิดกฎหมาย

แล้วก็ต้องรักษาเรื่องของกฎหมายกันด้วยนะครับ ค่ะ